คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมทั้งหมด
เกิดเหตุการณ์ถังเก็บสารเคมีระเบิดนะคะ
บริษัทมิงตี้เคมิเคิลจำกัดนะคะ
ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
นี่คือโรงงานผลิตเม็ดโฟมแล้วไฟก็ลุกไหม้อย่างรุนแรง
ไปสองชั่วโมงประมาณตีห้าค่ะไฟยังไม่มีท่าทีว่าจะสงบลงเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกันเร่งฉีดน้ำดับไฟแต่ไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เพราะว่าโรงงานแห่งนี้มีสารสไตรีนโมโนเมอร์เป็นสารตั้งต้น มาจนถึงแปดโมงครึ่ง
อนามัยเตือนเลยนะคะประชาชนในพื้นที่ห้ามสูดดมกลิ่นควัน
เพราะนี่คือสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนี่คือสารก่อมะเร็งนะคะ
กรมอนามัยบอกแบบนี้นะคะเก้าโมงค่ะในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทร
และแจ้งให้ดับเพลิงและกู้ภัยถอนกำลัง สิบโมงสี่สิบห้าค่ะ
ตำรวจสพบางแก้วปิดการจราจรห้ามเข้าถนนกิ่งแก้วทั้งจากฝั่งที่มาจากถนนลาดกระบัง
และถนนเทพรัฐนะคะแล้วก็เร่งระบายรถให้ออกอย่างเดียว
ห้ามเข้าเร่งให้ออกไป สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ปะทุขึ้นมาอีกค่ะคราวนี้
รอบที่สองแล้วกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งขึ้นท้องฟ้าโอ้โหเห็นได้จากระยะไกลเลยนะคะ
แล้วมาถึงช่วงเที่ยงอันนี้มีเหตุเศร้าเกิดขึ้น นายกรสิทธิ์ราวพันธ์หรือน้องพอสนะคะ
อายุสิบเก้าเป็นอาสาดับเพลิงถูกไฟคลอกเสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมกลับมาเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่อยู่กันสี่คน
แล้วไฟมันปะทุขึ้นมาภาพนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะไฟปะทุขึ้นมา
สี่คนนะคะที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็วิ่งออกมาไม่ทันสามคนเนี่ยบาดเจ็บนะคะ
ตอนแรกเนี่ยรายงานว่าบาดเจ็บสาหัสสองบาดเจ็บไม่มากหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตหนึ่ง
แต่ตอนนี้รายงานล่าสุดคือบาดเจ็บสาหัสทั้งสามคนเลยและเสียชีวิตหนึ่งคนก็คือน้องพอส
นี่คือภาพจังหวะที่เกิดเหตุเลยค่ะ ให้ดูแบบนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงในรายละเอียดนะคะ
บ่ายสองวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินแล้วก็โปรยสารเคมีดับไฟคุณผู้ชมค่ะ
อย่างน้อยหกเที่ยวบินนะคะ หกเที่ยวบินตอนที่มีปฏิบัติการทางอากาศแบบนี้ค่ะ
ดับเพลิงและกู้ภัยภาคพื้นดินยุติกันก่อนยุติชั่วคราวแล้วก็ปล่อยให้เฮลิคอปเตอร์ปฏิบัติหน้าที่
นี่นะคะโปรยสารเคมีดับไฟ แล้วก็เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างต่อเนื่อง
จนถึงวินาทีนี้หนึ่งทุ่มสามสิบสามนาทีตั้งแต่ตีสามนะคะ
หนึ่งทุ่มสามสิบสามนาทีตอนนี้ยังไม่ยุติการปฏิบัติหน้าที่สำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคน
ต้องเป็นกำลังใจให้จริงจริงเพราะยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ ครับ
จุดจอดลานจอดรถระยะยาวโซนซีแล้วก็จุดสถานีลานจอด
รถหน้าสถานีดับเพลิงและกู้ภัยท่ากัศยานสุวรรณภูมินะฮะ
โทรไปถามเพิ่มเติมก็ได้นะครับหมายเลขหนึ่งเจ็ดสองสองนะครับ ค่ะเดี๋ยว